คำหนึ่งถ้าบอกว่าแบบเด็กน่ารักภาษาเหนือว่าอะไร?
น่าฮักน่าฮักใบน่าฮักบอด
เนี่ยเรากำลังพูดถึงน้องคิด

ลูกชายของพี่รถเมย์

ชมสี่เดือนเองนะคะน่ารักน่าชังมาก

จำได้หมดเลย

มองมอง เอ้ยหวาน

ข่าวนะลูกเนาะ โอ้ยจะยิ้มหรือจะร้อง

คนทำหลานร้องไห้คือใครพูดชื่อ ใครอะ ไม่ใช่พี่แจ๊กกะลีนแน่นอนพี่มดดำเนาะ
คืออย่างนี้นะคะวันก่อนจัดข่าวใส่ไข่ อ่าแล้วพี่ก็ เดินสวนนี่อะไรเห็นแบบว่า อ่าอ่า อ่า
พี่เลี้ยงเขาอุ้มน้องคิดมาหาพี่รถเมย์สตูเราก็เลยแบบขอถ่ายคลิปนิดนึงนะคะ
แล้วบอกเลยนะคะน่ารักจริงคุณผู้ชมซึ่งเป็นวันที่พี่รถเมย์ของเราเนี่ยค่ะ
เป็นพิธีกรพอดีค่ะและอย่างที่บอกไปนะคะ
ด้วยความที่พี่มดดำเขาเป็นแบบป๋านะคะสายเปย์เขาบอกเลยเนี่ย
ฉันยังไม่ได้เอาทองมาให้หลานเลย แล้วที่อดแซวไม่ได้อย่างที่บอกไป
พี่มดดำเนี่ยค่ะไม่พลาดหยิบมือถือมาถ่ายวีดีโอนะคะ
สงสัยจะจำเสียงไม่ได้คือแบบว่าเวลาจัดข่าวใส่ไข่นะ
เมื่อก่อนเนาะเสียงพี่มดดำกับพี่หนุ่มกัญชัยอะ

หลานก็เลยแบบว่าโชว์ร้องไห้ไปหนึ่งกลุ่ม
แต่ว่าจริงไม่ใช่อะไรนะคะน้องเพิ่งตื่น
แล้วก็ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

น้องคิดตื่นสดใสมากลูก

หลังจากแบบว่าเสร็จจากรายการใช่ไหมคะ
ก็ไปถ่ายคงถ่ายคลิปน้องน่ารักมากน่าเอ็นดู
ที่ฉันแบบว่าโอ้ยตายแล้วลูกค้ำคูณมาก

ก็ขอให้แบบว่าพี่รถเมย์พาน้อง
มาเยือนไทยรัฐทีวีบ่อยนะคะ

เดือนแล้วผมเขาดกมากเลยเนาะ

ขวบเจ็ดเดือนผมยังไม่ค่อยขึ้นไม่เป็นไร